เป็นจักรยานยนต์ชนท้ายรถเก๋งสีชมพู
ซึ่งรถเก๋งสีมพูคันนี้กำลังจะกลับรถ
รถจักรยานยนต์วิ่งตรงมาน่าจะเบรกไม่ทัน
ทำให้เกิดการชนครั้งนี้และคนขี่รถจักรยานยนต์นะคุณ
กระเด็นขึ้นไปอยู่บนหลังคารถเก๋งเลย
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยประถมพยาบาลเต็มที่เนี่ยนะครับ

ใช่ครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาล
ผู้บาดเจ็บที่นอนร้องโอดโอย
ขอความช่วยเหลืออยู่บนหลังคารถเก๋ง
หลังได้รับแจ้งเหตุนะครับว่าเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ชนท้ายรถยนต์นั่งส่วนบุคคล

แขวงบางประกอบเขตราชบุรณะ
ผู้บาดเจ็บรายนี้ก็คือนายวัชระน้อยพงศ์อายุ สี่สิบ ปีครับ
กรุงเทพมนครได้รับความเสียหายช่วงท้าย

จากการสอบสวนเบื้องต้นคาดว่ารถเก๋งคันสีชมพูเนี่ยนะ
คนขับเขากำลังจะกลับรถ
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถจักรยานยนต์วิ่งมาทางตรง
รถจักรยานยนต์หยุดไม่ทัน
เพราะว่าก็ต้องไปตรวจสอบกันต่อ
ว่ารถเก่งสีชมพูกลับรถกระทันหันหรือเปล่า
แล้วก็เป็นอุบัติเหตุครั้งนี้
ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์ก็ลอยละลิ้วขึ้นไป
ได้รับบาดเจ็บบนหลังคารถเก๋งสีชมพูคันนี้นะครับ